ขอต่ออีกเรื่องเลยละกันนะคุณผู้ชม
เพราะว่าด้วยความเป็นนางเอกตอนนี้เธอขาขึ้นจริงแล้วฮอตจริง
เพราะฉะนั้นข่าวเมาส์สำหรับตัวนางเอกคนสวยอย่างแม่กาลเกดเนี่ยก็เยอะเหมือนกัน
อย่างแรกเลยที่เขาเมากันเยอะมาก
บอกว่าความหวานของเบลล่ากับพี่โป๊ปเนี่ย

พระเอกตัวจริงแล้วนะสำหรับพี่เวีย
เห็นบอกว่างานนี้พี่เวียไม่ค่อยปลื้มจริงหรือเปล่านะคะ

เราก็ถามเบลนึกว่าแซว
เขาบอกว่าพี่เขาบอกพี่เขาไม่รู้เรื่องเลย
ไม่มีแซวเลยมีแค่แซวแบบว่าหมั่นไส้งานเยอะ
หรือว่ามีแต่คนชมอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าความจริงคือแบบเขาดีใจด้วยล่ะค่ะ

คือในเรื่องของค่าตัวไม่ได้คุยเป็นแบบว่าเป็นคู่หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าคือมีติดต่อมาค่ะ
รับงานนี้แล้ว
รอดูได้ไหม

แต่ว่าน่าจะแบบสัก แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
แววว่านะคะเป็นพรีเซนเตอร์เกี่ยวกับมือถือนะคะ
ก็รอดูกันอีกทีละกันนะคะ
ก็เทียบความหวานแล้วก็หวานคนละแบบเนาะ

นี่เป็นภาพตอนที่พี่เวียกับเบลล่าออกงานครั้งแรกใหม่
แต่จริงดิฉันว่าความหวานก็สูสีอยู่เหมือนกันนะ

หรือว่าจะเป็นเบลล่ากับพี่โป๊ป

กับข่าวที่บอกว่าเบลล่าต้องระวังตัว

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะหลายคนก็ชื่นชมค่ะ

เคยเป็นเด็กเสิร์ฟร้านไอศครีมมาก่อนนะคะ

ก็ไม่ควรจะกังวล
อะไรไปเองก่อนหรอกเนาะค่ะแล้วเบลก็ว่าเบลก็ไม่มีอะไร
มันก็คงเป็นอะไรที่เราแบบควบคุมไม่ได้มั้งคะ
เบลว่าเราก็อยู่กับปัจจุบันนี้แหละเบลก็ยังต้องต้อง
เราก็ยังต้องทำงานต้องทำงานต่อไป

จะมีแบบอินสตาแกรมปลอมมาทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ
เป็นกำลังใจให้เบลล่าด้วยนะคะ
ก่อนเข้าวงการพี่แจ๊คเคยเสิร์ฟอะไรมาบ้างไหมคะ?